เอาล่ะคุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะครับ
นี่เรื่องที่เราติดตามคดีใหญ่คดีนี้
คดีที่มีการตั้งข้อสังเกตถึงการครอบครองทรัพย์สินที่มีมูลค่าถึง
แสนบาทของเลขาธิการกบขนะครับ
โดยเป็นทรัพย์สินที่ไม่ปรากฏในบัญชีแสดงรายชื่อทรัพย์สินที่แจ้งต่อปปช.
อันนี้เรื่องใหญ่นะฮะแม้ต่อมาผลการตรวจสอบจะพบว่าเป็นทรัพย์สินที่เป็นของปลอม
ซึ่งมีมูลค่าไม่เข้าเกณฑ์ที่ต้องยื่นต่อปปช.
แต่ประเด็นนี้ถือว่าเป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจ
เพราะอาจจะเป็นช่องโหวให้มีการทุจริตเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ
จริตแห่งชาติหรือปปช เมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพัน
เอกสารฉบับนี้ระบุถึงทรัพย์สินที่เป็นเครื่องประดับ
และกระเป๋าแบรนด์เนมเพียงสองรายการ มูลค่า ห้าแสนห้าหมื่น บาท
ส่วนภาพนี้เป็นภาพที่สำนักข่าวอิสรานำเสนอ
ภาพหนึ่งเป็นภาพนางศรีกัญญาขณะสวมใส่นาฬิการูยี่ห้อหนึ่ง
อีกภาพเป็นภาพนางศรีกัญญาถ่ายโดยมีกระเป๋าแบรนด์เนมอีกใบปรากฏอยู่
และนี่เป็นภาพนางศรีกัญญาที่สวมใส่นาฬิการูอีกยี่ห้อ
เมื่อเทียบกับเอกสารฉบับแรกจะพบว่า
นาฬิกาหรูทั้งสองเรือนและกระเป๋าแบรนด์เนมหนึ่งใบที่ปรากฏในภาพ
ไม่ถูกระบุในบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินที่นางศรีกัญญายื่นต่อปปช.
ทั้งที่เป็นทรัพย์สินมูลค่าเกินกว่า สองแสน บาท
ที่หากมีในครอบครองจะต้องยื่นต่อปปชทั้งหมด
ภาพทั้งสามภาพนำไปสู่การตรวจสอบข้อเท็จจริงเบื้องต้นของปปช.
และได้ข้อสรุปจากการชี้แจงของนางศรีกัญญาว่า
ทรัพย์สินที่ปรากฏในภาพทั้งสามรายการเป็นของลูกสาวที่ทำงานเกี่ยวกับแฟชั่นที่เมืองมิลานประเทศอิตาลี
ที่เป็นหลักฐานสำคัญของสินค้าแบรนด์เนมแต่ละประเภทเช่นกัน
ผลการตรวจสอบนำไปสู่ขั้นตอนที่เจ้าหน้าที่ชุดตรวจสอบข้อเท็จจริงเบื้องต้น เสนอให้คณะกรรมการชุดใหญ่ยุติการสอบสวน
เนื่องจากเชื่อได้ว่านาฬิกาและกระเป๋าที่นางศรีกัญญาส่งมาให้ตรวจสอบตรงกับสินค้าทั้งสามรายการที่ปรากฏในภาพและมีข้อมูลว่าเป็นของปลอมจริง
จึงไม่เข้าข่ายทรัพย์สินที่มีมูลค่าเกิน สองแสน บาท ที่ต้องแจ้งรายการบัญชีทรัพย์สินต่อปปช.
ผลการตรวจสอบเบื้องต้นแม้ข้อมูลจะเชื่อได้ว่าไม่ผิดแต่เรื่องนี้เป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจเพราะจะนำไปสู่แนวทางการปฏิบัติในอนาคตที่ผู้ปฏิบัติจะต้องระมัดระวังในการระบุบัญชีทรัพย์สินและปปช.ที่ต้องเข้มงวดต่อการปฏิบัติและเข้มงวดต่อการตรวจสอบโดยเฉพาะขั้นตอนการตรวจสอบข้อเท็จจริงที่สามารถอธิบายได้ทุกขั้นตอน ตั้งแต่ขั้นตอนการตรวจสอบที่ควรมีผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน รูปแบบการตรวจสอบ
ที่ควรกำหนดวิธีการใช้ให้ชัด ทั้งรายละเอียดและพยานหลักฐานที่เป็นเอกสาร พยาน และช่วงเวลาที่สอดคล้องกัน ทั้งนี้เพื่ออุดช่องโหว่และความละหลวมของกระบวนการตรวจสอบ ป้องกันขบวนการทุจริตที่อาศัยจังหวะและช่องว่าง เอื้อประโยชน์ให้กับตัวเองและพวกพ้อง
สนับสนุนโดย กองทุนปปช.